เกิดอะไรขึ้นกับวงโคเพลย์เขาบอกเหมือนว่าไปโดนหักหน้า

เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นโดยนักร้องนำเดินลงจากเวทีเลย
ก่อนที่จะมีการปีนขึ้นไปบนโต๊ะของวง ร็อกรุ่นพี่อย่าง โคเพล ค่ะ โอ้โห

แก้วน้ำจานชามขวดเครื่องดื่มล้มกระจายระเนระนาดเละเทะเลย
บอกว่าขึ้นไปนี่ไงออกอาการก็ยังร้องเพลงอยู่
เป็นลีลาร็อกนะฮะทั้งเสียงและท่าทางเมามันเลยทีเดียว
ก็อย่างที่พี่มิ้วบอกไปของทุกอย่างอยู่บนโต๊ะ
เหมือนพูดง่ายเหมือนโต๊ะจีนบ้านเราอะโอ้โห
ร่วงหล่นไปหมดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเกือบนะ
เนี่ยเขากระโดดด้วยไงเขากระโดดด้วยอะ
ก็เลยทำให้เกิดประเด็นตามมาทันทีนะคะว่านักร้องนำวง
ทำไมเขามีที่มาที่ไปอะไรกันเหรอระหว่าง สองวง ไม่รู้เขาตีอะไรกันนะแต่ว่าเลือกแล้วที่จะขึ้นไปบนโคเพลย์เพราะว่าก่อนหน้านี้วงร็อกรุ่นน้องเองก็
ออกมาแขวะวงร็อกรุ่นพี่เหมือนกัน โดยอ้างว่าปกอัลบั้มอย่าง A Head Full of Dream ในปี สองพันสิบห้า ของ Coldplay เนี่ยก๊อปปี้ปกอัลบั้ม Sempiternal
ในปี สองพันสิบสาม ของพวกเขาเพียงเพราะว่าใช้ศิลปะสไตล์
ศิลปะดังกล่าวมันเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่
ใครก็ใช้เป็นพันปีเนี่ย ให้คุณผู้ชมดูเองว่าเหมือนหรือเปล่า
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี อะทั้งนี้นะคะคริสมาตินนักร้องนำจากโคเพลเองก็นิ่งเฉยนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเกรี้ยวกราดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าแล้วก็ยังยิ้มขำๆด้วยซ้ำบอกว่าแม้จะไม่รู้จักวงนี้เท่าไหร่
การแสดงนี่ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังลุกขึ้นปรบมือให้กับโชว์นี้ด้วย
ขณะเดียวกันที่โอลิเวอร์ไซต์ก็ยืนยันว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
ไม่ได้ทำเพื่อต่อต้านหรือว่าต้องการจะป่วนวงล็อกรุ่นพี่อย่างแน่นอน
ก็ต่างคนต่างได้รางวัลแหละแต่ว่าก็คิดเอาเองแล้วกันว่าสมควรหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้าโต๊ะล้มแล้วเขาล้มไปด้วยนี่จะฮากว่านะคะ